เมื่อก่อนการทำศัลยกรรมสังเกตไหมครับทำเสร็จต้องปกปิด
ใช่เพราะว่าสมัยก่อนนะคนจะมองว่า
คนที่ทำศัลยกรรมคือเป็นคนที่มีความบกพร่อง

เพื่อการแก้ไขคุณหมอสามารถทำได้ไหม?
จริงๆแล้ว การทำศัลยกรรมตกแต่งนะครับสามารถทำได้ทั้งตัว
แต่ว่าตามหลักการแพทย์หมอจะไม่แนะนำอย่างนั้น
คือคนไข้มาปรึกษาหมอว่าอยากจะดูดไขมันนะครับ
แต่ว่าดูดไขมันแค่จุดเดียว สุดท้ายก็ลดน้ำหนักเองได้ ยี่สิบกว่ากิโล
มาคุยกับคุณหมอมือทอง ผมเป็นคนสนใจเรื่องศัลยกรรมตกแต่งมาก
วันนี้หอบความสงสัยต่างมาถามคุณหมอมือทองเรื่องต่างๆนานาขอคุยกันทุกเรื่องนะครับ

คนที่ทำศัลยกรรมผ่านมือคุณหมอมามากมายมหาศาลในชีวิตเนี่ยฮะผ่านมามากมายแค่ไหนครับคุณหมอ
จริงๆหมอไม่เคยนับเป็นตัวเลขที่แน่นอนนะครับ เพราะว่าครับ
หมอให้ความสำคัญกับเรื่องของคุณภาพการผ่าตัดมากกว่า
เราจะให้ความสำคัญว่าผ่าตัดอย่างไรให้คนไข้แต่ละคนเนี่ยได้รับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับเขานะ
เนี่ยเรื่องของคุณภาพสำคัญกับปริมาณก็เลยไม่ได้ ดูตัวเลขแน่นอน
แต่ถ้าจะให้ประมาณคร่าวๆก็คิดว่าน่าจะเป็นหลักหมื่นคนได้ ครับ เป็นหมื่น
ในโลกปัจจุบันนี้ผู้ชายผู้หญิงทำศัลยกรรมมากกว่ากันฮะ
ปัจจุบันใกล้เคียงกันเลยนะครับ เมื่อก่อนนี่อ๋อเหรอฮะ

แต่ปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนใกล้เคียงกันมากเลยครับ
จริงๆความสนใจในการทำศัลยกรรมเนี่ย

ที่ทำให้ปัจจุบันเนี่ยเทรนด์การทำศัลยกรรมเนี่ยสนใจมากขึ้นเลยนะฮะ

คือการยอมรับของสังคมดีขึ้นเยอะนะครับ

ทำเสร็จต้องปกปิดไม่ให้คน รู้เลยครับ เพราะว่า ใช่ ใช่ใช่เขินเขิน
เพราะว่าสมัยก่อนคนจะมองว่าคนที่ทำศัลยกรรมคือเป็นคนที่มีความบกพร่อง

มุมมองสำหรับคนที่มองคนทำศัลยกรรมนะครับ
จะมองว่าเป็นคนที่ดูแลสุขภาพ
มันที่ทำแล้วเนี่ยเสริมสร้างความมั่นใจมากขึ้น
อีก สาม ปี ห้า ปีโลกของการศัลยกรรมจะเปลี่ยนแปลงไหมครับคุณหมอ
เพราะหลังจากนี้เราใส่แมสแล้วถือว่าเป็นเครื่องประดับอีกหนึ่งชิ้นบนใบหน้า

หมอมองว่าจริงๆแล้วการทำศัลยกรรมตกแต่งหรือศัลยกรรมความงาม
ยังไงในอนาคตก็จะต้องมีแนวโน้มที่มากขึ้นอยู่แล้วนะครับ

หมอมีตัวอย่างเคสอันหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ

ไปสมัครงานอยู่หกที่ก็ไม่ได้รับงานเลย
เนื่องจากว่าเวลาไปสมัครงานเนี่ยเขาก็ไม่กล้าสบตากรรมการ นะกลัวเออจริง

ปรากฏว่าพอมาทำศัลยกรรมตกแต่งนะครับ

แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขารู้สึกว่าตัวเองมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ได้รับงานเลย

มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นมองเรายังไงครับ

บางครั้งการทำศัลยกรรมเพียงเล็กน้อยครับ

อันนี้ก็ถือว่าทำให้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมากเลย

บางคนก็ทำเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องให้มันดีขึ้น

คือคนไข้มาปรึกษาหมอว่าอยากจะดูดไขมันนะครับ

ปกติถ้าจะทำให้ก็คือควรจะลดน้ำหนักก่อน
แล้วก็ดูดไขมันเนี่ยถ้าทำจริงก็อาจจะต้องทำทั่วตัวเลย
แต่เขาบอกว่าเขาอยากจะดูดไขมันแค่จุดเดียวคือที่เอวอย่างเดียว
หมอก็คุยกับเขาก็เลยโอเค ตัดสินใจทำให้
ปรากฏว่าพอเขาดูดไขมันที่เอวไปนะครับ

เวลาเอวคอดเวลาน้ำหนัก ลดเออมันมันดูดีขนาดนี้เลยนะ นะนะ
ใส่เสื้อผ้าสวย มันก็ ใช่มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ
เขาอยากจะลดน้ำหนักเอง สุดท้ายก็ลดน้ำหนักเองได้ ยี่สิบ กว่ากิโลเลย

คือการดูดดูดไขมันแค่ส่วนเดียว ใช่ครับ

สร้างแรงบันดาลใจให้ เราสามารถปรับตัว อืม
แล้วก็ทำสิ่งที่ดีๆในอนาคตได้
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยครับ

จะมี สาม ส่วนหลักนะที่ทั่วโลก

อันแรกก็คือที่บริเวณรอบดวงตาครับ

สุดท้ายก็คือเรื่องของการเสริมหน้าอกนะครับ
สามอันนี้จะเป็นอันดับที่มาต้นๆเลยนะครับ

จริงๆรอบดวงตาเนี่ยทำศัลยกรรมได้หลายอย่างครับ
เช่นหนังตาตกก็ทำตาสองชั้นได้นะฮะ

คือคนที่อยากทำให้หางปลาที่ตกเนี่ย

ก็เลยมีความนิยมมากนะฮะ ครับ

จะมีจมูกที่เขาเรียกว่าสันสันค่อนข้างเตี้ย

ดังนั้นศัลยกรรมที่นิยมก็จะเป็นการเสริมจมูก

สุดท้ายก็คือเรื่องของการเสริมหน้าอกนะฮะ

มักจะมีเนื้อหน้าอกที่ค่อนข้างน้อย

จริงๆแล้วตามหลักการแพทย์มีการวิจัยมา

รู้สึกมีความมั่นใจได้มากที่สุดเลย

จริงแล้ว การทำศัลยกรรมตกแต่งนะฮะ

ก็บอกว่าใบหน้าเนี่ยอยากจะทำสิบอย่างเลย

บางทีเราแนะนำแค่ สองถึงสาม อย่าง
พอครับเพราะว่าการทำศัลยกรรมจริงๆเนี่ย

และตรงปัญหายิ่งได้ผลลัพธ์ที่ดีมากกว่า

จริงๆมันเป็นแค่การโฆษณา
เพื่อให้รู้ว่าศักยภาพในการผ่าตัด

ทำได้แต่ว่าในความเป็นจริงครับ
ความเป็นจริงแล้วเวลาคนมาปรึกษาจริงๆเนี่ย

แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีในระยะยาวด้วย อืม

บางคนไม่เลือกพึ่งการผ่าตัด

ฉีดฟิลเลอร์ ฉีดโบท็อกซ์เนี่ยมี

ถ้าเกิดเป็นสารที่ได้รับมาตรฐานทางการแพทย์ไม่มี อันตรายครับครับ

อาจจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆได้ง่ายๆครับ
ฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ร้อยไหม
นะฮะหรือ แม้กระทั่งการทำเลเซอร์ Ulthera ต่างๆ อืม อืม
พวกนี้ก็มีข้อดีนะข้อดีก็คือว่า
สะดวกรวดเร็วนะฮะเวลาพักฟื้นน้อยนะ

อีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ค่อยถาวร

แล้วก็ ผลลัพธ์ที่ได้

มีการดูแลมีการพักฟื้นที่มากกว่า

คุณหมอมีความคิดเห็นยังไงกับคำเหล่านี้บ้าง

แต่ว่าถ้าทุกครั้งทำแล้วปลอดภัยได้มาตรฐานการแพทย์ก็ไม่มีปัญหา
อย่างที่สองต้องอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนครับ
คือบางคนเนี่ยใช้เงินเกือบทั้งหมดที่สะสมมา

อันนี้มองว่ามองว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าตัวเองก็จะเดือดร้อน
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน
ก็ให้มองเรื่องศัลยกรรมเป็นเรื่องเล็กๆครับ

หมกมุ่นจนกระทั่งเรื่องของการงานเสียอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ถูกต้องถือว่าเป็นการเสพติดศัลยกรรมแล้ว

เราก็แค่แบบปีนึงมาทำอย่างหนึ่งให้รู้สึกมั่นใจขึ้น
อันนี้จะอีกแบบหนึ่งซึ่งหมอว่ามันก็โอเคครับ

สมมุติ คนเราตัดสินใจว่าจะทำศัลยกรรม

สารตั้งต้นอันดับแรกคือให้เขาไปหาข้อมูลก่อนใช่ไหม
ครับจริงๆข้อมูลที่อยากให้หาเลยคือข้อมูลตรงนะ
คือบางคนไปหารีวิวอย่างเดียวเลย
ดูแต่เรื่อง สวยงามเนี่ยมันมันไม่ใช่ข้อมูลตรงเออ
คือข้อมูลตรงหรือว่าข้อมูลที่มันตามหลักการแพทย์
มันจะต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียใช่ไหมครับค่ะ

คำว่าหาข้อมูลตรงเช่น มาปรึกษาแพทย์โดยตรงเลย

ก็มาดูสถานพยาบาลเลยเป็นยังไงใช่ไหม

อันนี้ศึกษาข้อมูลตนโดยเฉพาะข้อมูลที่เป็นตามหลักการแพทย์เนี่ยจะมี
ประโยชน์มากกว่า ครับวันนี้ดีใจมากแล้วก็ยินดีที่ได้คุยกับคุณหมอหมูนะครับขอบคุณสำหรับความรู้นะครับยินดีที่ได้คุยกันนะครับ คุณหมอหมูสวัสดีครับ ครับยินดีครับ